คุณผู้ชมทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นนะคะสำหรับแกนนำที่โดนข้อหา
ประมวลกฎหมายอาญามาตราร้อยสิบประทุษร้ายต่อเสรีภาพพระราชินี
เมื่อวานนี้เป็นรายที่สามแล้วนะคะนายสุรนาศแป้นประเสริฐ
เมื่อวานนี้โดนควบคุมตัวที่บ้านพักส่วนเจ้าตัวเอง
หลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวไปก็ยืนยันเลยนะคะว่าผมเป็นแค่กลุ่มผู้ชุมนุมคนหนึ่ง
ที่เข้าไปไม่ได้เป็นแก่นำแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะคิดร้ายแบบนั้นนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจนำกำลังเข้าควบคุมตัวนายสุรนาศแป้นประเสริฐอายุ สามสิบห้า ปี
จับสารอาญาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบที่ระบุว่า กระทำการใดอันเป็นการ
เตรียมหรือประทุษร้ายต่อพระองค์หรือเสรีภาพของพระราชินีหรือรัชทายาทค่ะ
ก็คือประทุษร้ายต่อเสรีภาพพระราชินีนั่นเองนะคะ หลังจากที่นายสุรนาถเนี่ย
มีพฤติกรรมคือไปขัดขวางขบวนเสด็จเคลื่อนผ่านการชุมนุมของคณะราษฎร
ที่บริเวณใกล้แยกนางเลิ้งเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา โดยที่โรงพักสนดุสิตค่ะ
มีคนมาให้กำลังใจสักประมาณห้าสิบคนนะคะ พร้อมกับมีการทำกิจกรรมร้องเพลง
ชูป้ายกระดาษแล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเซฟสุรนาถซึ่งสุรนาถบอกว่าหลังทราบข่าวตอนนั้นเนี่ย
ก็ตั้งใจนะคะว่าจะมามอบตัวอยู่แล้วยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ก็เลยตัดสินใจปรึกษากับทนายความแล้วก็มามอบตัวในเช้าวันนี้
ไม่มีเจตนาที่จะหลบหนีเชื่อว่าศาลจะเมตตานะคะ
สุรนาศบอกว่าวันเวลาดังกล่าวไปร่วมชุมนุมเหมือนประชาชนคนทั่วไป
ไม่ได้มีเจตนาจะขัดขวางขบวนเสด็จแล้วก็ไม่ทราบว่าขบวนเสด็จจะผ่านเส้นนี้ด้วยค่ะ
จริงกังวลครับแต่ผมเชื่อว่าศาลน่าจะเมตตา
แล้วศาลคงจะเข้าใจในในกระบวนการยุติธรรมที่คิดว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีพฤติการแบบนั้น
ผมเชื่อว่าศาลจะเห็นใจครับผมก็ไปไปร่วมชุมนุมโดยปกติทั่วไปเหมือนประชาชนทั่วไปครับ
แต่เราไม่ได้มีเจตนาที่จะขัดขวาง
ไม่มีครับเพราะผมไม่ทราบ ในกรณีนี้ด้วย
แล้วก็ทุกอย่างอยู่กับ พี่น้องประชาชนตรงนั้นเหมือนคนอื่นทั่วไป
ผมประพฤติปฏิบัติเหมือนคนอื่นทั่วไปครับ
หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำเสร็จสิ้น
เบื้องต้นได้มีการลงบันทึกประจำวัน
รถกระบะไปยังกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
ที่ปฐุมธานีเนี่ยค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะ
สำหรับสุรนาศค่ะคุณผู้ชมเป็นผู้ต้องหารายที่สามในคดี
ความผิดตามมาตราร้อยสิบก็คือ
เรื่องของการประทุษร้ายต่อเสรีภาพพระราชินีเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้มีสองรายที่มอบตัวแล้ว
ก็คือนายเอกชัยหงกังวานแล้วก็นายบุญเกื้อหนุน
เป้าทองนักกิจกรรมทางการเมืองค่ะ
ต่อมานะคะสารได้อนุญาตให้ประกันตัว
นายบุญเกื้อหนุนซึ่งสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่า

แล้วก็ได้มีการเข้าพบกับพนักงานสอบสวน

ประกอบกับกำลังศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยของรัฐ
จึงมีเหตุสมควรให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ตีราคาประกันสองแสนบาท
เงื่อนไขห้ามกระทำความผิดซ้ำ
ขณะที่นายเอกชัยหงกังวานสารไม่อนุญาตให้ประกันตัว

พฤติกรรมแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรง
คดีมีอัตราโทษสูงอีกทั้ง
ยังกระทบต่อความมั่นคงและสังคมโดยรวมด้วยค่ะ